ขยับมาที่หน้าจอทีวีฮะจราเข้ขาขึ้นนะครับ
กลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในยุคของหมูแพง
หลายคนบอกว่าไม่กล้ากินแต่วันนี้ต้องเปิดใจกินแล้ว
เพราะว่าหมูแพงเกินแตะต้องจริงฮะ
ร้านขายเนื้อจราเข้เมนูจราเข้หลายร้าน

อย่างฟาร์มจราเข้ที่ว่านี้นะเป็นร้านของคุณสรีลักษมี
มีศรีเป็นเจ้าของร้านทศชาติฟาร์ม
อยู่ที่ตำบลวังน้ำเย็นอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองฮะ
ขายดิบขายดีขายดีทุกส่วนของจราเข้
แล้วร้านนี้ขายครบวงจรฮะ

ดำเนินการตั้งแต่เลี้ยงจราเข้ขายผลิตภัณฑ์จราเข้ทุกส่วน
หมูแพงเข้ถูกกว่าถูกกว่าขนาดไหน

ถ้าเป็นวัตถุดิบซี่โครงอ่อนโลละร้อยยี่
ซี่โครงอ่อนแล้วหมักให้โลละร้อยสามสิบ
เนื้อเข้แดดเดียวโลละร้อย สองร้อยสี่สิบ
เข้บาร์บีคิวสองร้อยหกสิบลิ้นย่างร้อยสามสิบ
เนื้อลำตัวที่แบบแน่น ๆ เลยนะ โลละสองร้อยเองอะ

บ้องตันก็คือส่วนส่วนเนื้อที่ที่ดีที่สุดของส่วนหาง
จราเข้ทั้งตัวบ้องตันคือที่สุด

ถ้าเป็นเข้ก็คือบ้องตันโลละสองร้อยห้าสิบ
เท่านั้นเองอาหารตามสั่งล่ะ

โครงอ่อนจราเข้ผัดเผ็ดจราเข้
ผัดชาผัดกะเพราราดข้าว

หรือใครชอบเป็นแบบเสียบไม้

เข้บาร์บีคิวก็ไม้ละยี่สิบบาทเท่านั้นเองฮะ

อยู่ที่วังน้ำเย็นอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
ตอนนี้ขายดิบขายดีเพราะว่าคนหันเห
มาทานเนื้อเข้กันค่อนข้างเยอะฮะ
ขยับต่ออยู่ในช่วงขาขึ้นของเนื้อจราเข้จริง
จากอ่างทองไปนครปฐม

มีก๋วยเตี๋ยวหมดเนื้อเข้ มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเข้แล้ว
มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อแค่ตุ๋นไหม มีตุ๋นด้วย
มีหลากหลายชิ้นส่วนให้คุณได้เลือกกินเข้ตุ๋นกันไป

คุณเอากินเนื้อก่อนไหม คุณกั้นใจกินเนื้อเข้ให้ได้ก่อน ยาก
อยู่ร้านตึกส้มฮะอยู่หมู่เก้าตำบลสามงามอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม
ที่นี่ขายเข้หลายเมนูแล้วก็ทำเองชำแหละเองขายมาแล้ว
สามสิบ ปี นี่เป็นฟาร์มด้วย มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นหมื่นตัวแล้วนะฮะ ว้ายนี่เหรอคะ
ขายเนื้อเข้โลละสองร้อยห้าสิบทำได้หลายเมนูตุ๋นผัดปิ้ง
ข้อดีของเนื้อเข้โปรตีนสูงไขมันต่ำ คอเลสเตอรอลต่ำกว่าเนื้อหมูเป็นไหนๆใช่
ร้านตึกส้มเออเมนูมาร้านตึกส้มเนี่ยมีเตี๋ยวเข้ตุ๋นสี่สิบบาท
เตี๋ยวแค่ตุ๋นตุ๋นยาจีนนะเตี๋ยวแค่ตุ๋นยาจีนสี่สิบถึงห้าสิบบาท
เข้ทอดกระเทียมเข้ต้มแซ่บเข้กระดูกอ่อนต้มยำร้อยห้าสิบเมนูพวกนี้ร้อยห้าสิบบาท
หรือถ้าคุณโรสลินตั้งใจอยากจะกิน เชิญชิมจูเข้ เชิญทุกคนเลย ตัวเดียวอันเดียวเหมือนเหมือนเหมือนวัวเขาก็มีขายเห็นไหม จะกินเนื้ออย่างเงี้ยของวัวก็ ฮะ มีด้วยเหรอคะ เหรอ
อย่างนี้ก็จะแพงกว่าส่วนของเข้ก็มีหน้าตามันเป็นยังไง
มันจะแพงกว่าส่วนอื่นไหมอะพี่ ต้น เอา แพงฮะ ไม่กี่บาทห้าร้อยบาท เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวอันเดียวไง ฮะ
แต่ถ้าเป็นจูเข้มีตัวเดียวเชือดตัวเดียวได้อันเดียว ราคาคุณอยากกินเลย อ๋ อไม่
ไม่ถามดูเนื้อยังไม่ทานเลย คุณไม่ต้องทำตาพริ้ม
อยากกินจูเข้ห้าสิบห้าร้อยบาทนะฮะหรือเมนูอื่นก็ได้เหมือนกัน

บอกเลยคือความเชื่อเรื่องกินเนื้อเข้

สักเข้เถนขวาดอะไรเขาก็ไม่แตะ

การกินเนื้อเข้มันคือการเพิ่มพลังร่างกาย

กินเนื้อเข้ช่วยรักษาโรคด้วย

คนเป็นมะเร็งก็สามารถทานเนื้อเข้ได้เหมือนกัน
ดังนั้นเชิญชวนชิมทานเนื้อเข้กัน
นี่อะไรอะเทสเต๊ะเคสเต๊ะ เนื้อเคสเต๊ะ เคส
เราจะรู้จักหมูสะเต๊ะไก่สะเต๊ะเนื้อสะเต๊ะ
แต่ร้านของคุณลุงวิชัยป้าอุทัยพร
ขายเนื้อเข้สะเต๊ะด้วยไม้ละ ยี่สิบ บาท ดี จัง
เออกำลังจินตนาการอยู่ว่า
ถ้าเกิดว่าเอาเนื้อจราเข้มาทำลูกชิ้นจราเข้

คนกิน คือคุณกลัวใช่ไหม อยากลองทานดูนึกว่าพอมัน แปรรูป

พอเป็นหน้าตาเป็นเนื้อเข้นะเรานึกถึงตัวมันเลย

ไส้กรอกเข้ลูกชิ้นเข้

คือยังสามารถที่จะแบบทานได้แบบโดยที่แบบไปเปิดใจได้

เพราะว่าราคามันหมูมันแพงมากฮะค่ะ
อาจารย์ไพรวัลชอบทานไหมคะเนื้อจราเข้